อากาศดีจริงเลยอยู่แถวทะเลแบบนี้
สูดออกซิเจนโอโซนมันเต็มปอดกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ต้องพาไปดูอาหารทะลงทะเล

ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์ธรรมดากันก่อนเลยจ้า
สำหรับนี่เลยหมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้า
ได้เวลาเช็คราคาอาหารทะเลกันแล้ว
ดูซิวันนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง
ปลากระพงขาว๑๓๐บาทต่อกิโลกรัม
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วยแห้งเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็หอยแคลงนะคะสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม